ก็มาอิ่มย่อยอาหารกันนะครับกับเสียงหัวเราะนะครับ
แล้วก็เพลงลูกทุ่งเพราะในรายการร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้านกัน

เฮ้ยสถานสวง

เคียงกันอยู่ช่องไทยรัฐ

คุณมีกรอนผมก็มีประตูล่ะ

มาวันนี้มีคุณวสุคุณน้ำทิพย์และคุณฟา
ไม่พอหนามีวาวิมอิ่มหนำใจ

น้องวิมข้างน้องวาววิมชุดขาว วาวชุดชมพู

น้องวาวว้าว
ในวันนี้วาวจะมาคว้าเงินล้าน
ทีวี สามสิบสอง รายการดี
มีสาระแถมสตอง
มีพิธีกรสวยหล่ออารมณ์ดี

มามีมีเป็นกรอันเดียวคือสตองเมื่อกี้เนี่ย นี่
นี่คนนี้ผมฝากความหวังไว้กับคนนี้ นี่ฝากความหวังใส่แว่นเท่เหลือเกิน
คุณฟาริดามาหรือยัง
ขอกรพรั่งพรูได้ไหมคะ ถ้ากรเนี่ยมันง่ายไป ครับ
ผมจะขอเป็นแหล่เลยละกัน อ่า โอ้โห

จะขอให้พรเป็นกลอนกล่าวว่านะขอทุกท่านที่มาก้าวหน้าถาวร
จะคิดอะไรสมใจดังพร ท่านถาวร ตลอดไป
จะคิดอะไรให้สมใจดังว่าเจริญก้าวหน้าประชาสดใส
สุขเสรีไม่มีโพยภัยสุขสมใจจะหาใครมาปาน
อยู่ดีกินดีนะมั่งมีเนื้อกว่าแก้ว แหวน เงิน ตรา ไหลมาเป็นละจะ หมดเวลาแล้วนะจะหมดเวลาแล้วนะ

มันจบจบพอดีจบพอดีตรงเงินไหลมาเทมาเป็นล้านไง
เอาละครับวันนี้รายการของเรานะฮะก็

คุณผู้ชมเร็วยิ่งขึ้นนะฮะ
วันนี้เป็นเวลาใหม่ของเรานะครับบ่ายโมงตรง
รับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมตัวย่อยอาหาร
เขาเรียกว่าเป็นช่วงย่อยอาหารนี้ได้หัวเราะไปด้วยเนี่ย

ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือและขนหัวลุก
คนแขนสแตนอัพต้อนรับเธอคนนี้คุณนุตรี
ตรี สวัสดีค่ะ

เห็นไหมคะจริงอย่างที่บอกลอยมาเลย

เพราะว่าดิฉันรู้ดิฉันสปีชี่เดียวเขาดิฉันเองก็ลอยมาทำงาน

ต้องลอยอังคารถึงจะลอยได้ไกล
คุณผู้ชมที่ติดตามรายการเราก็คงจะจำคุณหนูตรีได้นะฮะ
เธอก็เป็นสาวงามงามยังมีคุณค่าในราคาน้ำอัดลม

วันนี้เธอมาในชุดไทยเหมือนเดิมนะครับ
เป็นเสื้อทางด้านบนเป็นสร้อยมุกนะครับ
เส้นเดิมนั่นแหละครับเอาไปปรับเปลี่ยน

ทรงผมด้านหลังวันนี้มาในทรงเปิด

จะได้เห็นร่องรอยเกลื่อนกลาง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

ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ ติดแอร์ไหมติดแอร์ไหม แต่ว่า

ประมาณเวลุวาวาด

อุ้ยไฮโซ คันเดียว
แล้วบ้านของคุณหนูตรีเนี่ย

มีทางขึ้นทางลงสี่ด้าน
อ่าก็รองรับว่าลงสะดวก
และยิ่งตอนหน้าหนาวไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่า ครับ

เพราะเธอเป็นคนที่สนุกสนาน อยู่แล้วมี ความ สุข สนุก เนี่ยเดี๋ยวคุยกันสักสองชั่วโมงไม่ต้องเล่นหรอก

นั่งคุยกันเถอะ

ฉันอยากจะทราบว่าจากที่ผ่านมาผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่าน
เวลาจะเลือกตัวช่วยอะไรเวลาเข้าขั้นวิกฤตเนี่ย
จะเรียกอีฉันไปให้ความช่วยเหลือ
แต่อยากจะถามว่าถ้าอีชั้นวิกฤตเนี่ยใครจะช่วย
ถ้าเกิดคุณหนูตีเกิดวิกฤต
ต้องการความช่วยเหลือทางจิตวิญญาณขึ้นมา
ท่านผู้ชมทางบ้านครับใครใครมีของมีอะไรพอจะช่วยเธอได้ไหม
จากที่เป๊กดูแล้ว ฮ่า ไม่มี
เพราะว่าอะไรทุกคนไม่ได้ดูศักดิ์สิทธิ์เลย
มีพี่หนูตีแหละที่อยู่ที่นี่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดพี่จริง

ฉะนั้นคุณป่าค่ะอย่ารอช้าเรามาสตาร์ทกันค่ะ
ไม่รอช้าแล้วดูท่าทางแล้วคุณหนูตรีนี่เริ่มคลายกังวลมีลักษณะเป็นกันเองได้

กังวลอยู่นะฮะ มาถึงเพลงแรกกันเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
หน้าของพี่หนูตีเนี่ยเดาไม่ออกจริงว่าเธอโอเคกับเพลงหรือเธอไม่โอเคนะเพราะเธอทำหน้าอย่างนี้

เลยฮะทางทายยังไม่สนิทพอเพราะขึ้นมาแค่เพลงแรกเรายังทายไม่ได้ว่าเธอรู้สึกอะไรแบบไหน
ต้องถามผู้แข่งขันทางด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมกล้องคะไหนจับจับภาพ
เมื่อกี้ใหม่โอ้โหคุณพระ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออพี่หนูตีคะเออลบลบ เออรบกวน เออคุณพี่หนูตี อย่า อย่าก้มหน้ามาก

เล็กแดงที่เพิ่งเปลี่ยนช่องมาดูจะตกใจ ไม่ตกใจเราเราเปลี่ยนเวลามาเป็นบ่ายโมงแล้วนี่ โอ้ดีนะ นี่ถ้าเป็นตอนเย็นเหมือนเดิมโพเพลโพเพลนี่ไม่แน่ ก็นี่แหละ
ใช่ พี่หนูตี ไปยืนตะเกีย สวยละแต่ ออกไปพ้นไฟสองครั้งนิดหนึ่ง เชิญ
เชิญข้างล่างดีกว่า ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณหนูตรีกันบ้างนะฮะ
น้องวีมคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกเพลงสตาร์ทของพี่หนูตรีเนี่ยเธอจะใช้ตัวช่วยไหม
ผมว่าไม่ใช้ เพราะว่าพี่หนูตีน่าจะ น่าจะร้องได้นะผมว่า
แต่ว่าดูจากหน้าตอนอินโทรเพลงมานะคุณป่าคิดว่าพี่หนูตรีเธอมีความกังวลไหมในหน้าตาของเธอ
เหมือนแกแกฟังแล้วแกปิ๊งขึ้นมาเลยอะ ปิ๊งเหมือนแกกำลังแบบ กำลังจะหายตัวไปข้างหลังอะครับ

ว่าพี่หนูตีมีอาการยังไงมั่ง หนูคิดว่าเดี๋ยวพี่หนูตีก็ถอดจิตไปถาม
ได้ อ๋อถอดจิตไปถามได้เราเลยไม่ห่วง ตอนนี้อาจจะกำลังถอดอยู่ด้วยก็แล้วเราก็ไม่รู้

ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่านี่เป็นเพลงแรกสามารถเลือกใช้ตัวช่วยได้เลย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับมูลค่า ห้าพัน บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ ขอโชคดีค่ะ
คีย์ไม่เอา